ส่วนข่าวอื่นกรณีของ คนหัวร้อนที่หัวร้อนกันบนท้องถนน
ใช่ค่ะเรื่องกรณีนี้มันเป็นความคืบหน้า
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้จำได้ไหมเมื่อวานเราเพิ่งนำเสนอไป
ก็ขับรถกันเนี่ยแหละค่ะแล้วมันเกิดเหตุไม่พอใจกันบนท้องถนน
มีการชูนิ้วกลางใส่กันแล้วปรากฏว่าผู้ชายที่เป็นคู่กรณี
มีการจอดรถแล้วก็ชกไปที่หน้าที่คุณผู้ชมเห็นเลือดอยู่เนี่ย
คือเธอบอกว่าคือแว่นตาเนี่ยมันกระแทกเข้าไปแล้วดูสิเป็นแผลแบบนี้เลยนะคะ
เรื่องนี้มีการโพสต์ออกมาว่าทั้งสองฝ่ายแล้วฮะ
ทั้งฝ่ายหญิงที่ขับรถแล้วก็ฝ่ายชายที่ขับรถบนท้องถนนเดียวกัน
ปาดกันไปปาดกันมาตัวฝ่ายหญิงก็ไม่ยอม
พอไปติดไฟแดงอยู่ด้วยกันฝ่ายชายลงมาเคาะเลย
เคาะกระจกบอกให้ฝ่ายหญิงเปิดประตูเถียงกันไป
ฝ่ายชายง้างหมัดชกเธอที่ใบหน้าค่ะ
บอกไม่พอใจเหมือนกันที่คุณเนี่ยแม้จะเป็นผู้หญิงก็ตาม
แต่คุณมาชูนิ้วกลางให้ทำไม ค่ะใช่ทีนี้ที่บอกว่ามีความคืบหน้าคุณผู้ชม
เพราะ ว่า เมื่อวานนี้ เนี่ยนะคะ ทางด้านตัวนางสาวเบญจมาศ แม้มา ทำใบ ทะเบียน จบ
พรมชัยศรีพนักงานบริษัทที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็มาพบตำรวจสนประชาชื่นมาเจรจากับคู่กรณี
คู่กรณีคือนายสาธิตกุลศิลาอายุสามสิบเก้าปีที่เป็นคนขับรถเก๋งสีดำ
ทำร้ายร่างกายเธอจนตาเบ้าตาแตกต้องเย็บแปะเข็มนี่แหละค่ะ
เผชิญหน้ากันแล้วนะ ใช่ค่ะแต่คราวนี้คือไม่มีเหตุชกเชิกอะไรกันอีกนะคะ
คุยกันอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงท้ายที่สุดฝ่ายหญิงออกมา
แล้วก็บอกกับนักข่าวนะบอกว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดี
เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายคนขับเก๋งดำเขายกมือขอโทษ
ขณะที่ตัวเธอเองเนี่ยก็ขอโทษเหมือนกันนะที่ตอนนั้นเนี่ยโมโห
ไปยกนิ้วกลางให้ ส่วนเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยนะคะ
ตัวฝ่ายชายเนี่ยเขาก็จ่ายค่าแว่นตาที่แตกมาให้เธอหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลมาให้ด้วยทีนี้รวมทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสองหมื่นบาทนะคะ
ฝ่ายหญิงบอกว่าตอนที่คุยกันในห้องฝ่ายชายก็ยกมือขอโทษเธอ
แล้วก็ขอไม่ให้เอาเรื่องเอาราวกับเขานะครับเพราะว่าเมื่อพ่อแม่และยายทราบข่าว
คือเขาเองก็ไม่สบายใจด้วยนะฮะซึ่งฝ่ายหญิงก็ขอโทษกลับไปเช่นกันนะครับ
โดยฝ่ายหญิงบอกว่าตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นหลังจากที่ได้เจอกับคู่กรณี
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก่อนจะเจอกันที่โรงพักเนี่ยนะฮะยอมรับว่าเธอนอนไม่หลับเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะหนึ่งด้วยอาการเจ็บบาดแผล ผลทางการแพทย์แม้จะไม่มีเศษกระจกค้างอยู่ในตา
มองเห็นยังปกติแต่มันปวดไงมันปวดเบ้าตาแล้วก็ปวดแผลที่เย็บไว้นะครับ
อยากจะฝากให้ทุกคนนั้นใจเย็นกันนะเวลาใช้รถใช้ถนนรวมถึงตัวเธอด้วย
เธอก็จะเตือนสติตัวเธอเองเหมือนกันเพราะเธอก็รู้สึกผิดเหมือนกัน
ที่ได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อคู่กรณีไปด้วยนะครับ
คือเธอก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นบนท้องถนน
ขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้านพักย่านวงสว่างนะฮะขณะที่จอดรถเพื่อจะรอเลี้ยวซ้ายเข้าถนนประชาชื่น
จอดต่อท้ายแล้วก็บีบแตร่ไล่หลังเธอจังหวะนั้นเธอก็อ้าวบีบทำไมล่ะ
ก็นี่รอเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วเธอก็เลี้ยวซ้ายปกติเข้าถนนประชาชื่น
แต่รถของฝ่ายชายขับตามหลังมาและปาดหน้ารถของเธอครั้งหนึ่ง ตอนแรกเธอไม่ได้คิดอะไรนะ
ต่อมารถคันเดิมก็ขับมาปาดหน้าอีกครั้งหนึ่ง เธอก็เลยโมโหฮะ
เธอก็เลยนี่ครับขับแซงซ้ายขึ้นไปแล้วเปิดกระจกชูนิ้วกลางให้
แล้วทีนี้มันถึงจังหวะที่ขับรถมาติดไฟแดงตรงแยกวงสว่างด้วยกันเท่านั้นแหละฮะ

การพูดคุยเป็นลักษณะการโต้เถียงจนฝ่ายชายโมโหฮะ
ก็ง้างหมัดต่อยเข้าที่เบ้าตาของฝ่ายหญิง

ตำรวจก็ต้องแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แล้วก็รีบนำตัวฝ่ายหญิงไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าตาแตกนะ
เป้าตาแตกโดนต่อยตาแตกเลยนะฮะ
แล้วก็ถูกเย็บบาดแผลถึงแปดเข็มด้วยกัน
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็แจ้งความนะฮะ
อย่างที่เธอบอกว่าตอนแรกเธอก็กะไม่ยอมความหรอก
แล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมฝ่ายนั้นเป็นผู้ชาย

ตัวเธอเองก็ยอมรับว่าเธอผิดจริงที่ยกนิ้วกลางให้
ทีนี้พอเมื่อวานค่ะมีการนัดเจอกันต่อหน้าตำรวจ
แล้วก็มีการคุยกันเคลียร์ใจกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางฝั่งฝ่ายหญิงเขาให้สัมภาษณ์กับเรา

ทีนี้เราก็ต้องไปถามฝ่ายชายของคันรถเก๋งดำเหมือนกันนะ

หลังจากที่เจรจากันเสร็จเกือบสองชั่วโมงนะคุณผู้ชม
นักข่าวก็รอปรากฏว่าตัวฝั่งนายสาธิต
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวเลยนะ

ก็หนีออกไปทางประตูด้านข้างของสนประชาชื่น
แล้วก็มีรถเบ้นสีดำมาจอดรับ

นี่เป็นบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ต้องค่อยใจเย็นกันนะฮะ